คนก่อเหตุก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกัน

เป็นความแค้นส่วนตัวเขม่นกันมาสองปี

มีการเบิ้ลเครื่องใส่เลยตามไปยิงให้เสียชีวิต
ส่วนแม่ผู้ตายก็บอกว่าไม่คิดเลยว่าวันเกิดของตนเองจะเป็นวันตายของลูกนะครับ
คดีนี้คนร้ายใช้ปืนยิงนายโสพลทองกล่ำอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างในซอยรัชดาสามสิบสองเขตจตุจักรเสียชีวิตเมื่อกลางดึกของวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาดังกล่าวคือนายกริติเดชโพพระหรือว่าเบ้นเป็นนุ่มวินอาชีพเดียวกันครับ
หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปกบดานที่สุพรรณบุรีแล้วก็ถูกจับได้เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม
สอบปากคำก็บอกว่าสาเหตุนะนะเคยมีเรื่องกับผู้ตายมาสองปีแล้วแล้วก็มีการคำเมนต์กันมาตลอด
ก่อนเกิดเหตุพบผู้ตายขับรถผ่านโดยผู้ตายเร่งเครื่องจักรยานยนต์ใส่ก็เลยขี่รถไล่ตาม
พร้อมกับเพื่อนซ้อนท้ายไปด้วยพอไปถึงจุดเกิดเหตุที่ผู้ตายนั่งอยู่
เห็นผู้ตายนั่งดื่มสุรากับเพื่อนแต่ว่าไม่เห็นหน้าก็เลยตะโกนเรียก
พอผู้ตายชะโงกหน้ามายิงใส่จนตาย อันนี้คือสาเหตุคือแค่คำเหม็นกันคุณผู้ชม
แล้วก็มาย้ำแค้นด้วยการยิงเขาให้ตายแบบนี้นะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจสนพหนโยธินคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยมีนางสาวเพนนีศรีสินวันซึ่งแม่ของผู้ตายก็ไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับ
นางสาวเพณีคุณแม่ก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุนะลูกชาย
ไลน์มาโวยพรวันเกิดตอนตีสองวันเกิดเขา
เป็นการไลน์คุยกันครั้งสุดท้ายแล้วก็มาเสียชีวิตในวันเกิดของแม่ตัวเองนี่แหละ

อยากจะฝากไปถึงตัวคนก่อเหตุว่าทำไมทำแล้วไม่นึกถึงใจเขาใจเรา
จะรวยแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์จะทำกับคนอื่นจะฆ่าคนแบบนี้นะครับ
นอกจากแม่ของผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยในการทำแผนก็มีบรรดายาด
รวมทั้งเพื่อนของผู้ตายไปเฝ้าดูการทำแผนแล้วก็เนี่ยฮะ
พอเห็นหน้าผู้ต้องหาก็คือผู้ต้องหายังคงยิ้ม
ไม่สะทกสถานกับสิ่งที่ทำแล้วคนที่ไปเขาก็ไม่พอใจอะ
แล้วก็ตะลุมเข้าไปแบบนี้ต้องการจะทำร้ายนะ
ต้องการจะล้างแค้นด้วยการตะลุมบอลแล้วก็มีการตะโกนถามผู้ต้องหาไปว่า
พ่อเป็นตำรวจคิดว่าจะทำอะไรแบบนี้ก็ได้เหรอนะฮะ
นำไปสู่เหตุการณ์ชุลมุนเล็กน้อยจนตำรวจต้องเข้าไปแยกออกจากกันเนี่ยฮะ
ญาติญาติไม่พอใจมากนะฮะ
ไปดูเหตุการณ์ไปฟังเสียงอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ

ออกมาแต่มันก็ออกมาไม่ได้นะครับ หลังจากทำแผนเสร็จตำรวจก็เลยต้องคุมตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังทันทีตำรวจ
ก็คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าเป็นคดีอุกชะกันแล้วก็อัตราโทษสูงเกรงว่าจะหลบหนีด้วยขณะที่ฝั่งของญาติ
เป็นเรื่องร้ายแรงมีพยานเห็นเหตุการณ์หลายคนประกอบกับ
นักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นนี้จึงไม่
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวก็ถูกนำตัวเข้าไปควบคุมตัว
ทันทีนะครับ เรามาดู